วันนี้ไปพบกันกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาพูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย นะครับก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่วง roller coaster หมุนไปหมุนมานะ นะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่รู้สึกว่าเหวี่ยงตัวค่อนข้างสูงเหมือนกัน นะครับช่วง ครับ ผม ใช่ ใช่ครับ
เช้านี้ลงไปลบเกือบเกือบห้าสิบจุด แล้วก็ตีกลับขึ้นมาได้ในช่วงช่วงบ่ายนะ อืมใช่ ใช่เหลือเท่าไหร่
ก็ลบไปแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า จุดนะครับ
แต่เมื่อวานนี้นี่ที่น่าติดตามก็คือ
รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวนะครับ

ก็ต้องบอกว่าคือตั้งแต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ
ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย

เนื่องจากว่าประเด็นที่ต้องถูกจับตาก็คือ

ตั้งแต่วันศุกร์ที่เรื่องของตัวเลขการจ้างงานเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวต้นทุนการจ้างงานต่างๆเนี่ยออกมาก็ดีขึ้น
ทุกคนก็เลยคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
เดิมเขาคาดการณ์กันว่า สอง ครั้งเมื่อปีที่แล้ว

สาม อันนี้ดีขึ้นอีก จะสี่เลย เอ่อ จะสี่เลย อ่านั่นแหละซึ่งสี่เนี่ยสมมติว่าขึ้นครั้งละสลึงหนึ่ง ครับผม
ครั้งเนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะนั้นถ้ากลายเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มันจะเปลี่ยนไปทันทีจากที่เขาวางไว้
ดังนั้นก็เลยส่งผลให้ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ซึ่งระยะเวลา สิบ ปี ซึ่งส่วนใหญ่คนเขาดูกัน
ตอนนั้นเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ สองจุดหก ปลายๆ สองจุดเจ็ด
สองจุดแปดแปด โอ้โหค่อนข้างเยอะนะ
ก็ขยับลงมาลงมาเหลือแถวๆประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าจุด
แล้วเมื่อวานที่เริ่มดีขึ้นก็คือตลาดผลตอบแทน

ซึ่งก็โดน take profit มาเหมือนกัน ก็

แต่เช้านี้เนี่ยตัวผลตอบแทนตัวนี้เนี่ย
ก็กลับไปอยู่แถวประมาณแถวๆ สองจุดเจ็ดเก้า ละ

แล้วก็ยืนนิ่งได้ที่เป็นแดนบวก
นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังคงต้องจับตาดูอยู่
แต่ถามว่าผมคิดว่าหมดหรือยัง
สำหรับผมผมคิดว่า curve เนี้ยมันน่าจะหมดแล้วล่ะ

คือไอ้ไอ้การที่มันเล่น roller coaster ที่วิ่งขึ้นไปแล้ววิ่ง ลงมาเนี่ย นะ วิ่งลงมา

แต่ลองดูว่ามันจะไปเจอรถไฟอย่างนี้อีกเมื่อไหร่

นะครับเพราะฉะนั้นอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะ
ว่าโดยปกติตลาดก็จะมีสองฝั่ง

ตลาดหุ้นนี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยง
กับสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยหน่อย
อย่างพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางด้านปลอดภัยหน่อย นะครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดทั้งสองอย่างเนี่ยผลตอบแทนระหว่างสองที่เนี่ย
เริ่มมีการปรับตัวคนละรูปแบบกัน
แต่ก่อนอัตราดอกเบี้ยอยู่ค่อนข้างต่ำตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้น

ไม่แค่เฉพาะทางฝั่งดาวโจนส์อย่างเดียว นะครับเมื่อวานนี้ทางนิกเกอีกครับ ใช่
ทางฮั่งเส็งก็ถือว่าลบไปเยอะเหมือนกัน นะครับ ใช่วันก่อนหน้านี้นะครับ แต่เมื่อวานนี้ทั้งหลายๆตลาดที่สุดปรับตัวกลับมาหมดแล้วนะ ใช่ครับ ปั่นป่วนกันหมด ใช่
เมื่อวานนี้ดาวโจนส์นะครับปิดบวกไป สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือบวกขึ้นมา ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดนะครับทางฝั่ง
นะครับหรือ เจ็ดร้อย แปดสิบ สองจุดนิกเกอิก็บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ บวกแรงด้วยนะ นะครับ หกร้อย กว่าจุด หกร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับ ก็เช้านี้รู้สึกว่าหลายๆตลาดนี้เริ่มปรับตัวกลับมาแล้วนิเคอี ก็บวก ใช่ไหมคุณเนท อืม แหมวัน ก่อนลง ไปพันลงไปพันกว่าจุดนะ เออนะ ครับนะ
ครับผมวันนี้ท้องฟ้าบ้านเราก็สดใสนะครับ นะครับ
แสงแดดจ้าทีเดียวนะครับ ไม่อึมครึมเหมือนเมื่อวาน
ใช่ก็น่าจะเป็นวันที่สดใสของพวกเรานะครับ
หลังจากที่อึมครึมมา สองสาม วัน นะครับ ใช่
แต่ผมเชื่อว่านักลงทุนไทยเนี่ยค่อนข้างรู้ตัวนะ
นะครับแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้ามาสอบถามในเรื่องของการลงทุนละ
ซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยผมเห็นเขาเริ่มขายก่อน
ตอนที่อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆด้วยนะ
แล้วพอลงมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมาซื้อบ้างละ

ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างมีความผันผวน
ดังนั้นเนี่ยต้องคอยติดตามดี
ผมว่าต้องแบ่งเงินทยอยทยอยซื้อเนี่ยน่าจะกำลังดี

แต่โดยภาพรวมนะครับก็คือคุณนึกถึงภาพปีที่แล้ว

ปีนี้ต้นปีไม่มีโอกาสซื้อเลยเพราะมันขึ้นมาตลอด
ตอนนี้เริ่มปรับตัวแล้ว สองสาม วันนี้คือราคาเริ่มปรับความร้อนแรงลง
เพราะฉะนั้นหลายคนนี้ก็เลยถือโอกาสนี้เข้าไปซื้อสักก้อนหนึ่งก่อนถูกไหม ใช่ใช่ใช่
นะครับเงี้ยเราเราเรียกคุณเนทมองดีกว่า
ทำไมหุ้นเนี่ยสุดท้ายมันไม่ได้ลงอย่างที่คิด
วันนี้เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้ต่างสถาบันเนี่ยขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ลบไป สี่พันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับ
ต่างชาติขายมา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะครับ
อยากให้กลับมาดูพื้นฐานของประเทศจริงๆกันดีกว่า
ใช่ตลาดหุ้นเวลาผันผวนนะครับ
หรือหุ้นที่คุณเลือกลงทุนเนี่ย

เศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นไหมปีนี้นะครับ
มีหลายโครงการที่จะซัพพอร์ตให้บ้านเราดีขึ้นหรือเปล่า
มูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับ
ซึ่งกำลังจะผ่านกฎหมายเร็วนี้ด้วยนะครับ
ก็ลองมาดูกันว่าโอ้โหใครจะได้ประโยชน์บ้างนะ
มีสนามบินอุตภัวรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ท่าเรือแหลมชะบังใช่ไหมพี่ทศ นะครับ ใช่
เอาใหญ่หน่อยก็นี่อุตสาหกรรมนี่ฝั่งด้านนู้นเลย
มีมีพัฒนาเมืองใหม่ด้วยนี่สี่แสนกว่าล้านนะครับ
เป็นความหวังอันหนึ่งของประเทศไทยทีเดียว
ที่จะก้าวไปสู่นวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็เศรษฐกิจใหม่
แมพกับหุ้นให้ดูเลยหลักนี่คนที่ถือที่ดินแถวนี้
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคุณมองเห็นภาพแล้วว่า
แน่ๆเลยกลุ่มแรกๆเลยที่ทำเรื่องนิคมอุตสาหกรรม ใช่

หลังจากนั้นเริ่มตั้งโรงงานแล้วนะครับ
พอเริ่มตั้งโรงงานก็ต้องมีการจ้างงานมากขึ้นนะครับ
พอจ้างงานมากขึ้นคนมีรายได้

ใช่ถูกต้องนะครับดังนั้นสุดท้ายมันก็จะกลับมาสู่เศรษฐกิจของประเทศเอง
นะครับใช่นะครับก็คือวนกันไปนี่แหละ

ส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ